ได้เวลาที่แฟนรายการตลอดข่าวของเราจะได้เฉิดฉาย
ไปดูแม่ค้าตัวน้อยคนนี้เขากำลังขายผักดูซิว่าจะขายดีไหม
หนูจะมาแนะนำชื่อกันเลยนะ
คะ นี่คือบรอกโคลี กระชาย มะเขือยาวกะหล่ำผักกาดขาว ข้าวโพด ถั่วพู ผักชี กะเพรา ผักบุ้ง
หนูจะมาเด็ดกะเพรากันเลยนะคะ

มีหมดทุกอย่างกระชงกระชายไหมล่ะ

แต่ยังไม่รู้จักก็คือน้องเขาชื่ออะไร

น้องชื่อว่าน้องซีรีนนะครับ
สวมบทเป็นแม่ค้าขายผักสด
แนะนำผักแต่ละอย่างน่ากินน่าทาน
เห็นแล้วอยากจะกลับบ้านไปกินบล็อกเคอรี่
คุณผู้ชมฮะส่งคลิปมาแบบนี้แล้วได้เห็นความน่ารักของน้องเขาแล้ว
เราเองก็มีของรางวัลจะมอบให้

สเปรย์แอลกอฮอล์ยังจำเป็นต้องใช้

ไม่พอเอาใบใหญ่ไปด้วย
สามชิ้นนี้ยกให้น้องซีลีนหมดเลย
มีโอกาสก็ลองส่งคลิปกันมานะครับ
เดี๋ยวเราจะคัดเลือกใครเป็นผู้โชคดีแล้วก็ได้รับของรางวัลแบบนี้ไปนะครับ